ผมเนี่ยออกแนวเซ็งซะมากกว่าอธิษฐานอยู่กำลังจะลอยมาลุมแย่งจากมือไปเลย
คนลอยแล้วเซ็งสิคุณผู้ชมไปดูที่แรกที่จังหวัดตากกันก่อน
งานลอยกระทงที่วัดกลางเขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
มีทั้งคนไทยแรงงานชาวเมียนมาก็เอากระทงไปลอยที่ลำห้วยกันเยอะแยะมากมาย
แต่ระหว่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วดูอะไรกันเนี่ย
โอ้โหนี่มายืนรอแล้วครับเหมือนกดดัน
อธิษฐานอยู่ดีฮะกำลังตั้งจิตอธิษฐานขอเข้ามาเอาไปแล้วแย่งกัน
ไหนดูสิมีเงินไหมมีเงินไหม

เดี๋ยวนะพระแม่คงคายังไม่ได้รับคำอธิษฐานเลย

เอาไปแล้วเนี่ยมายืนกดดันจะลอยไม่ลอยจะลอยไม่ลอยมีเงินหรือเปล่า

คำอธิษฐานหมดเลยเห็นน้องกดดันอย่างนี้
แล้วข้างล่างในน้ำมีเด็กเยาวชนทั้งนั้น
มายืนกดดันแบบนี้มารุมเอากระทงไปแบบนี้
อันไหนมีเงินก็แย่งเอาเงินก่อนแล้วค่อยไปลอยให้
บางคนยังไม่ทันจะลอยโดนแย่งจากมือก็มี

บางคนลอยไปปุ๊บไม่ถึงสองวิถูกกลุ่มวัยรุ่น
หยิบขึ้นมาเอาเศษเงินจากกระทงไป
ชาวบ้านเองเนี่ยตะโกนเขาใช้คำว่าตะโกนด่าก็มี
ตะโกนห้ามปรามเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ก็มี
เพราะมันคือมันทำให้อารมณ์ในการที่เขาอยากลอยกระทงมันเสียไป
ก็เลยเรียกงานลอยกระทงที่นี่ว่าเป็นกระทงสองวิ
ถึงสองวิหรือเปล่าหยิบเลย

กระทงบางทีแบบจมหายไปคว่ำต่อหน้าต่อตาก็มีอันนี้เป็นที่จังหวัดตากนะฮะ
เดี๋ยวปีหน้าคงต้องวางมาตรการกันใหม่นะฮะ
อยู่ที่หอนาฬิกาสามวัฒนธรรม
นี่ภาพบรรยากาศก็สวยแบบนี้
หลายคนก็พาครอบครัวไปลอยกระทงกัน
พาเพื่อนพาคนรักจับมือกันไปลอยกระทงมากมาย
นำกระทงที่ทำจากหยวกกล้วยบ้างใบตองบ้างขนมปังบ้างไปลอย

แต่สิ่งที่มันน่ากังวลเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็น
ก็มีกลุ่มเด็กนี่ไงพากันไปลอยคอว่ายน้ำเพื่ออะไร
ไปหาเหรียญหาเงินจากกระทง
ไม่ได้สนใจเจ้าของกระทงแล้วว่าเขาจะเพิ่งลอยไปกี่วิ
เหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ยไปค้นดูอันไหนมีเงินก็อะหยิบเงินก่อน
บางทีไม่มีเงินก็คว่ำเขาเลยลงไปเล่นน้ำแบบนี้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเขาแบบ

แล้วจุดนี้มันเคยมีเด็กจมน้ำแล้วหลายคน
ทำให้ตำรวจต้องออกไปตักเตือนกันต้องสั่งให้รีบขึ้นมาจากน้ำ

พอตำรวจมาก็ไปแอบพอตำรวจไปก็ออกมาใหม่
ต้องคอยยืนมองคอยเตือนกันแบบนี้
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะฮะ
ชาวบ้านเองก็บอกว่าไม่สบายใจและไม่พอใจที่เด็กทำแบบนี้
เพราะเขาอยากพาบุตรหลานกับคนในครอบครัวมาขอขมา
คืออยากมาด้วยความสบายใจถูกไหมฮะ

กระทงมันลอยไปตามแม่น้ำลำคลองเห็นอะไรอย่างนี้
แต่พอลอยไปแป๊บเดียวเด็กก็แย่งเอาเงินไป
แล้วก็เนี่ยมันทำให้กระทงเขาเนี่ยคว่ำ
แล้วบางทีมันก็เสียบรรยากาศไป
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับรอยกระทงเมื่อคืนนี้นะ